คุณผู้ชมคะเรื่องเกี่ยวกับถนนเนี่ยก็มีมาให้ได้ติดตามกันค่ะ
เมื่อวานนี้มีคนเขาแชร์ภาพ
ลึกหลุมขนาดกว้าง ห้าเมตร อ่าฮะ
เลยนะคุณผู้ชมจุดตรงที่เป็นหลุมเนี้ย
ก็คือบริเวณถนนสุวินทวง มุ่งหน้าฉะเชิงเซาเนี่ย ดูสิ ครับ
อันนี้คือตอนที่แบบสูบน้ำ
กำลังจะออกหมดนะแล้วตอนที่แบบสูบออกหมดถึงเห็นไงว่า
หลุมนี้นี่มันใหญ่มากแล้วถ้าเกิดคนไม่ชินเส้นทางนี่แบบ
ว่าใครมาขุดสระว่ายน้ำอยู่กลางถนนให้เล่นน้ำกันหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยเมื่อวานเขาโพสต์คลิปเป็นสภาพการจราจร
บนถนนสุวินทวงมุ่งหน้าไปฉะเชิงเซา
จุดตรงนี้อยู่ช่วงใต้สะพานลอยข้ามแยกมหานคร
แล้วก็เขียนเอาไว้ด้วยนะคะบอกว่าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู
จุดสนประชาสำรานสนสุวินทวงสนสุวินทวงศ์
แจ้งถึงประชาชนที่สัญจรไปมาบนถนนสุวินทวงศ์
่งหน้าฉะเชิงเศร้าช่วงใต้สะพานลอยข้ามแยกมหานคร
แยกลำผักชีสะพานเขียวบอกเอาไว้เลยค่ะ
ว่ามันมีหลุมขนาดใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยประมาณห้าเมตร
เพราะว่ามันมาได้ยังไงไม่ได้ขุดสระอย่างที่คุณสืบสกุลบอกนะ
แต่อันนี้มันเกิดจากถนนมันซุดตัว
แล้วดูสิคือมันกินไปเลนนึงอะ
รถก็เลยวิ่งได้แค่เลนเดียวอันตรายมาก
แจ้งถึงประชาชนที่สัญจรไปมาโปรดใช้ความระมัดระวังด้วยครับ
ทีนี้พอโพสต์นี้เขาโพสต์ออกไปช่วงสักสามทุ่ม
บอกว่าคือจะเห็นเลยอันนี้เป็นช่วงดึกแล้ว

เพราะว่าเจ้าหน้าที่จากกรมทางหลวงเนี่ย
อยู่ระหว่างการใช้เครื่องมือหนักซ่อมหลุมขนาดใหญ่
ดูสิพอสูบน้ำออกนี่มันลึกไม่ใช่เล่นเลยนะคะ
โชคดีนะยังไม่มีอุบัติเหตุยังไม่มีใครพลาด
ยังไม่มีรถคันไหนพลาดตกลงไป
แหมแต่เอาจริงบางทีคนไม่ชินเส้นทางอะ
กลัวจังเลยเวลาที่ขับมาแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเกิดค่ำมืดดึกดื่นมันอาจจะเกิดอันตรายได้
บอกว่าการจราจรถนนสุวินทวงศ์ช่วงใต้สะพานข้ามแยกมหานคร
ท้องที่สอนอลำผักชีขาออกมุ่งหน้าฉะเชิงเซา
ตอนนี้ซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อย
สามารถใช้ทางได้เป็นปกติในช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วด้วยนะคะ
น่ากลัวนะ